สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อู้ได้เปิดหน้าเปิดตา
วันนี้ได้เปิดหน้าเขาบอกว่ามีนี่แผ่น พลาสติกกั้นไว้ แผ่น อะคริลิก
ใช่ ซึ่ง มี แฟนคลับของเราว่าเป็นคนบอกดิฉันมาตั้งนานเลยนะ เนี่ยนะฮะ เขาตัด มา
บอกว่าทำไมไม่ทำในลักษณะแบบนี้ อะทำให้แล้วค่ะ จะได้เห็นหน้านะ อืม นี่นะ
เพราะเดี๋ยวนี้ทุกที่ก็จะทำกันอย่างนี้ละ อะไรนะ ยังกลัวอีกเหรอ ยังกลัว
เมื่อกี้เห็นพี่ไอก็เลยใส่ไว้ก่อนเพราะมันย้อน มาอย่างนี้ได้ มันย้อนมาอย่างนี้ได้ ฮะ ฉันไอ ตรงไหนล่ะ ฉันไอตรงไหน ฉัน
เยอะนะไอ้โควิดโควิด เราต้องชนะนะ
ก็ออกมาแถลงการ ก็บอกว่าจะให้ร่วมมือกันสู้นะครับ
แล้วก็จะมีการ ติดต่อไปที่เหล่า มหาเศรษฐีนะฮะ
ในการ ร่วมแรงร่วมใจ นะครับให้ทำอะไรฮะแองจี้

เติมเพิ่มเติมขึ้นแล้วตอนที่เราเห็นหลายหลายหน่วยงานว่าไม่ต้องมาหาเศรษฐี
ทุกคนเขาก็ออกมาทำกันแล้วอะ ออกมาคือทุกคนออกมาทำ
เมื่อกี้ท่านก็บอกแล้วว่ารู้ว่ามหาเศรษฐีเหล่านั้นทำบุญอยู่แล้ว
แต่อยากให้ทำเพิ่มเติมมากขึ้น ซึ่งก็โอเค
ก็นี่ไงเหมือนอย่างบิลเกดใช่ไหมเขาก็ทำตั้งเท่าไหร่สามร้อยล้าน
ใช่ไหมล่ะเขาพูดถึงมหาเศรษฐีในประเทศไทย
ใช่ไม่แต่หมายถึงว่าที่อื่นเขาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันถูกไหมล่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ตระกูลคุณแม่อยู่หนึ่งยี่สิบไหมคะ?

แต่วันเห็นคุณพ่อคุณแม่รับเครื่องพ่นอยู่นะ
ที่ไหน อ๋อเหรอ ที่สภา รับเครื่องพ่นฆ่าเชื้อโรคอยู่

เขารับอยู่ก็น่าต้องพ้นสภาแต่หมายถึงว่าโอเคแล้วนะ

เราจะเห็นว่าคนใจบุญองค์กรต่างเขา
ออก มาช่วย ใช่ไหมล่ะทำหมดแหละโถนั่ง กันอยู่ตรงนี้ยังทำกันเลยใช่ไหมล่ะ
มันเกี่ยวกับการอยู่เป็นอยู่ความปากท้องของคน

วันนี้นะฮะก็คือล่าสุดที่แถลงไป

ติดเพิ่มเข้ามายี่สิบแปดรายนะฮะ

รวมทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว สี่สิบเจ็ด รายนะครับ

วิษณุโยธินโฆษกระทรวงสาธารณสุข
ในฐานะโฆษกศูนย์โควิด

แถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะครับ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด รายนะครับ
รวมยอดสะสมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ราย

รวมแล้วสะสมนะฮะมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ราย
รักษาหายไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบ
เป็นหญิงไทยครับอายุ แปดสิบห้า ปี
มีโรคประจำตัวก็คือเป็นเบาหวาน

มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อนะครับ
และได้เข้ารับการรักษาอีกครั้งหนึ่ง
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดชุมพร

มีอาการไข้ไอหอบเหนื่อย
แพทย์เองก็ได้ใส่ท่อช่วยหายใจ
แล้วก็ได้มีการเอ็กซาเรย์ปอดนะครับ
ผลตรวจพบว่าปอดนั้นอักเสบรุนแรง
วันที่ สิบห้า เมษายนอาการแย่ลงครับ
และสุดท้ายเสียชีวิตในวันที่ สิบหก เมษายน

เป็นกลุ่มสัมผัสหรือว่าเกี่ยวข้องกับผู้ป่วย

ไปในสถานที่ชุมชนหนึ่งรายอาชีพกลุ่มเสี่ยงสี่ราย
แล้วก็กลุ่มรอสอบสวนโรคเพิ่มเติมอีกเจ็ดรายด้วยกันนะครับ
ทางด้านในแพทย์ทวีสินยังเปิดเผยนะครับว่า
ภายในสัปดาห์หน้าจะมีการหารือนะครับ
สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นร้านตัดผม
ก็อาจจะมีการจัดที่นั่งให้รอนอกร้านนะฮะ
ให้ใส่หน้ากากผ้าทุกคนในเวลาใช้บริการนะครับ
คนใช้บริการเนี่ยก็ใส่หน้ากากผ้า ต่างๆนานาเนี่ยได้หมดเลยนะครับ

ก็ต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะครับ
แล้วก็ต้องไม่มีการจัดโปรโมชั่นเรียกลูกค้า
ทั้งนี้นะฮะอยากให้ประชาชนนั้นให้ความร่วมมือ
ทุกอย่างนั้นจะได้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
นั่นแหละแต่แน่นอนว่าน่าจะมีการเปิดผ่อนผ่อนตน
สักสิ้นเดือนนี้เรามาลุ้นกันว่าจะผ่อนปลนได้มากแค่ไหนนะฮะ
แต่ผับปลาหรือว่า
ผับบาร์น่าจะยาก แน่นอนพวกนั้นคงจะยังไม่เปิดแต่หมายถึงว่า ก็ต้องมาดูว่าหนึ่งห้างสรรพสินค้า สนามมวยเนี่ยน่าจะยังไม่เปิดแน่นอน
บางคนบอกอ้าวร้านตัดผมล่ะใช่ไหมเพราะว่ามันก็
ร้านตัดผมเมื่อกี้ท่านบอกแล้วว่าก็อาจจะมีการแบบไปเปิดให้เปิด
แต่อาจจะแบบนั่งรอยืนรอข้างนอกร้านนะ
มีระยะ ห่างเข้าไปก็ต้อง ใส่หน้ากากอนามัยในการตัดผมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คืออย่าไปเข้า เข้าไปเยอะ
อย่าเข้าไปเยอะ ค่อยทยอยเข้ามา อืม
วันที่ผ่านมาคนที่ควรพูดถึงกันเยอะที่สุด
ที่เขาได้โพสต์คำพูดของเขาค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกัน
ก็คือว่าตายได้ตายไปเลยครับ
มันเป็นเรื่องที่ต้องช่วยตัวเอง
ธรรมชาติจะคัดสรรนะฮะ
ผู้ที่อยู่รอดสำหรับประเทศกำลังพัฒนาทฤษฎีของชาดราวินครับ
เป็นทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งของคุณชาวดาวินซึ่ง

มันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมันเป็นที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเกิดขึ้นมากมายเนี่ยนะครับ
คุณโจเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ตอบแฟนนะครับ
ตอบแฟนว่าสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบโควิดเนี่ย
ก็ยกทฤษฎีของชาวดาวินขึ้นมาตายได้ตายไปก่อนเลย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะก็คือคุณโจเนี่ยเขาลงไอจีของเขา
แล้วปรากฏว่ามีคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์เอาไว้บอกหนูจะบ้าแล้วพี่โจ
ทำงานไม่ได้ขายของก็ไม่ออกคนรากย่าจะตายหมู่กันหมดแล้วค่ะ
มาตรการเยียวยาก็ไม่ยุติธรรมเลยสักนิดจะมาเลือกให้คนกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ก่อนได้ยังไง
ในเมื่อตอนนี้เดือดร้อนกันทุกกลุ่มแล้วเงินเก็บก็น้อยนิด
ต้องกินต้องใช้ทุกวันถ้ารัฐบาลไม่สามารถเยียวยาให้ทั่วถึง
ก็เรียกว่าอาจจะมีการฆ่าตัวตายหนีหนี้กันแน่
คุณ โจก็เลย ตอบไป เมื่อกี้นี้นั่น นะฮะก็คือมีแฟนคลับเข้าไปกันก่อนเนี่ย คุณโจก็เลยเข้าไปตอบครับ อ่า
ก็เลยกลายเป็นกระแสสังคมที่มันเกิดขึ้นมาวันสองวันนี้
ระบายถึงความเดือดร้อนอย่างที่พี่หนุ่มบอกเมื่อกี้นี้
ล่าสุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นี้มันขึ้นทวิตเตอร์เลยนะฮะ
เป็นอันดับหนึ่งเป็นอันดับหนึ่งมานาน
มันขึ้นเป็นอันดับหนึ่งมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วย ครับ
ปรากฏว่าก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ ออนไลน์
ในประเด็นที่คุณโจเนี่ยใช้ เรียกว่าถ้อยคำนะ
วินาทีนี้มันมันเซ็นสทีฟพอสมควรนะฮะ
พี่โจพี่โจนูโวเนี่ยเปิดเผยว่าเป็นเรื่องปกติของคนไม่หวังดี

ซึ่งตนก็คุยกับคนในไอจีว่าเดี๋ยวรัฐคงช่วย

แต่คนไม่ฟังก็เลยแคปเอาเฉพาะคำว่า
ตายได้ตายไปเลยนะฮะมาลง
ตอนนี้ตนได้แคปหน้าจอหมดแล้วว่าใครด่าเขาบ้าง
ใครที่ด่าเขาทั้งหมดเนี่ยเขาจะไปฟ้องศาล
เพราะว่าช่วงนี้นะฮะไม่มีรายได้ก็ลำบากไม่ต่างกัน
เพียงแต่เข้าใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นธรรมชาติเท่านั้นเอง
ซึ่งมันก็มีกระแสหลายมุมมองที่เกิดขึ้น

ก็คือทางฝั่งของคุณโจเองก็คือเข้าไปตอบ
ในคอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะ

แล้วก็ทำให้คนเนี่ยรับไม่ได้นะฮะ
เพราะลักษณะที่พิมพ์ไปเนี่ยอย่างนี้นะฮะ
ตายได้ตายไปเลยครับมันเป็นเรื่องต้องช่วยตัวเอง

สำหรับประเทศที่กำลังพัฒนาทฤษฎี
ซึ่งก็มีอีกอันหนึ่งที่คนก็พูดถึงกันเยอะเหมือนกัน

ตลาดขายของมันยังไม่เปิด

นะแม่ค้าขายเสื้อผ้าเนี่ยคงอดตายกันแหละ

มันก็ตรงที่เขาพูดนะ

ธรรมชาติคัดสรรใครควรอยู่ใครควรตาย

ตัวมนุษย์เองระหว่างจะตกปลา

หรือว่าจะนอนบนเตียงโรงพยาบาล

มันก็เลยเพิ่มแรงระอุขึ้นมากมากมากมาก

คนก็มาถล่มพี่โจกันเยอะเกินไป

แต่ว่าทางคนที่ไปโพสต์คนแรก

แกก็เลยบอกว่าแกก็ค่อยถอยหลังออกมา

ที่ทำให้คุณโจถูกด่าถูกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ในมุมตัวแกเองเนี่ยแกก็บอกว่าแกรู้สึกหน้าชามาก
ที่พอมีคุณโจไปตอบแบบนี้เพราะแกก็แค่แบบรู้สึกว่า
หรือเหมือนระบายกับดารา ระบายอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตเธออะไรอย่างนี้
เธอเองลำบากเพราะว่าต้องกินต้องใช้อะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าโดนตอบกลับมาแบบนี้แกก็รู้สึกแบบท้อใจ

อ่าก็พอถามไปบอกว่าเอ๊ะแล้ว
เขาบอกว่าก็ไม่แน่เขาหายโกรธแล้วเนี่ย

พี่โจก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันว่ามีคน
ที่จริงเขาตอบไปอีกตั้งหลายอย่างทำไมไม่เอามาออกทั้งหมดเอาเฉพาะของคน
ที่ไม่หวังดีเอามาลงเฉพาะเฉพาะไอ้แบบว่าคนมาแคปเฉพาะไอ้ส่วนที่ไม่ดี
อะไรอย่างนี้คือพี่โจ้เขาบอกโอเคละสำหรับคนที่ด่าเขาทั้งหลายเขาพร้อมจะฟ้อง
ฟ้องศาลเลยว่า อย่างนี้แล้วกันเห็นคุณโจบอกว่ายังไงนะเขาบอกว่าตอนนี้มิ่งไม่มี
งานทำอยู่ ช่วงนี้ยิ่งไม่มีงานทำอยู่ จะไปฟ้องศาลด้วยนะแล้วก็เขาบอกว่า
เอาง่ายแหละสิ่งที่เขาบอกคือ เป็นข่าวที่อ่านลำบากมากเพียงแต่เข้าใจเรื่องที่
เกิดขึ้นเท่านั้นเองเอาจริงๆแต่ก็พี่ ก็อึกเนาะ มันก็สะอึกอะ ก็ถ้าเป็น บรรดาคนยาก
คนจนหรือคนที่เขาประสบปัญหาเขาสะอึกแน่นอน พี่เราอ่านเองยังสะอึก ขนาดอะมันจากพี่โจ
ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็คือสะอึกไหมก็สะอึก สะอึกเหมือนกันแต่ก็โอเคแหละอย่างที่พี่โจเขาก็แบบว่ามีคำตอบ
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ด่าเขาโอ้โหพี่ถ้าพี่จะไล่ฟ้องศาลนี่เยอะมากเลยนะฮะ
อันนี้ทวิตเตอร์เนี่ยสนุกมากในแบบว่า อันดับหนึ่งนานด้วยไม่ใช่อันดับหนึ่งแป๊บๆนะอย่างพวกอีขันกงกันกู อันดับหนึ่งอะ
อันดับหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บจบแล้วก็จบอันนี้อันดับหนึ่งเป็นวันอะ ถูก ฮะเขาเรียกทัวร์ลง เรียกแขกทัวร์ลง อืม ทัวร์ลงยิ่งกว่า ทัวร์ลงอีกอย่างเงี้ย ซึ่งเอางี้ต้องยอมรับว่าณวันนี้ จิตใจคนมันเซนซิทีฟมากนะคนไม่มีกินคือมันไม่มีกินจริงๆนะพี่ คนที่แบบว่าไม่มีกินคือเขาไม่มีกินนะ คนที่เขาตกงาน อืม ค่ะ
อยู่อะมันคือส่วนใหญ่ของประเทศเลยนะตอนเนี้ย ไม่หรอกผมว่าประเด็นหลักมันอยู่ตรงที่ว่าตอนนี้คนที่เขากำลังลำบากอะแล้วก็ยังหาทางออกไม่เจอ เยอะมากแล้วพอสิ่งที่เขามาระบายเนี่ยว่าตอนนี้ชีวิตก็เจอแบบนี้ปัญหาชีวิตก็เป็นแบบนี้เนี่ยเขาไม่รู้จะทำยังไงหาทางออกไม่ได้แต่สุดท้าย เยอะ
ก็ถึงบอกคนที่มีกินมันก็สบายไปพี่ไอ้คนที่แบบว่าวันนี้เงินก็หายอะ
พันบาทก็ไม่ได้ทั่วถึงซึ่งประกาศออกมาแล้ว
คนที่มันไม่มีที่แบบว่าเดือนชนเดือนอะ

ไม่ต้องเดือนชนเดือนแล้ววันเป็นวันเนี่ย
เอาแบบหาเช้ากินค่ำเนี่ยโคตรลำบากเลยนะ
จากวันธรรมดาเนี่ยได้เงินวันหนึ่งสองสามร้อยบาทนะ
เก็บไว้กินวันนี้แล้วพรุ่งนี้เอาไว้ต่อตอนเช้าหน่อย
ทำงานเย็นได้กินอีกเพราะว่าเป็นวันต่อวัน
ปรากฏว่าในวันนั้นพองานไม่มี
ร้านหยุดอะไรหยุดอย่างเงี้ต่างนานาเนี่ย

เพราะว่าไม่มีเงินที่จะกินรายวันอะไรอย่างนี้แย่
คืออย่างเราเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกอย่างนั้นไง
เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ไปอยู่ตรงเขา
แต่ลองเอาตัวเราเองไปใส่ความรู้สึก
ถ้าวันหนึ่งเราเป็นอย่างนั้นโอ้โหเราตายเลยอะ
ก็อยากให้มีระยะห่างนิดนึงอะไรอย่างนี้

เราขับรถผ่านตรงวิภาวดีเห็นไหมตามบ้านหลังใหญ่

กี่โมงเห็นไหมตอนนี้ทุกคนออกมาช่วยกัน

อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของฝุ่น

รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก

ในพื้นที่ภาคเหนือตรวจวัดค่าฝุ่น

ค่ามาตรฐานอยู่ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัม

แต่มันยังเริ่มมีผลกระทบกับร่างกาย

ต่อสุขภาพเนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่สีส้ม
มีอยู่ด้วยกัน สิบสอง สถานี

แล้วก็ตำบลเวียงพางคำ

มีอยู่ตรงตำบลช้างเผือก
แล้วก็ตำบลเมืองคอง

มีอยู่ที่ตำบลพระบาท
แล้วก็ตำบลศพป้า

ศพปาด อ๋อศพปาด

ลำปางมีที่ตำบลแม่เมาะนะคะ

ก็มีที่ตำบลในเวียง

มีที่ตำบลนาจักร

มีที่ตำบลบ้านต่อม
ส่วนอุตรดิษฐ์เนี่ยก็มีอยู่ที่

ก็มีอยู่ที่ในเมืองเลยนะคะ

นี้ก็จะให้ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ที่ได้รับผลกระทบหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรม

หากจำเป็นต้องออกนอกบ้าน

หรือว่าออกแบบว่าติดตามสถานการณ์นี้นะ

เช่นกันนะฮะพอกันเลยอันนี้
มันเข้าไปในปอดก็เรียบร้อยนะฮะ

ต่อไปฮะเพจดังแฉสาวโกรธแทนเพื่อนในกลุ่มถูกแย่งผู้ชายคุณ
หลอกคู่กรณีเนี่ยมาให้ทั้งแก๊งเลี่ยงตบเลย

เอานึกว่าจะเล่าเลย คลิปที่ถูกแชร์สนั่นในช่วงข้ามคืน

ทำไมครับนัดคู่กรณีเนี่ยมาเคลียร์ปัญหากันกลางดึกเลยโดยที่ไม่แคร์ประกาศเคอร์ฟิลล์อย่างแรกเคอร์ฟิว
ใจฮะ แล้วยังไงฮะ นัดกันมาเคลียร์อย่างนี้เลยโดยเพจระบุว่าหลอกเรียกเด็ก
เด็กจากอายุมันจะสิบกว่าสิบ เออถึงสิบขวบหรือยังก่อน ถึงสิบยังสิบเอ็ดสิบสองเงี้ยเนาะ สักสิบเอ็ดสิบสองอะคือโดยเพจระบุว่าหลอกเรียกเด็กไปให้คน อุ้มตุ๊กตาอยู่เลยนั่นน่ะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะเนอะดูจาก
แล้วก็ตบต่อนะน้องคนที่โดนตบเนี่ยน้องเข้ามาคนเดียวฮะแต่ตัวเองเนี่ยอยู่กันเป็นสิบคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

กับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเพราะว่าเขาบอกอารมณ์ชั่ววูบอารมณ์นางชั่ววูบนอกจากนี้นะฮะทางเพจเนี่ยยังได้โพสต์ข้อความเสียงของสาวคนดังกล่าวชี้แจงว่าคู่กรณีเนี่ย เป็นคนรู้จักที่ตนเนี่ยเอ็นดูช่วยเหลือเรื่องอื่นๆมาตลอดแต่
กลับถูกเอาไปพูดถึงในทางที่ไม่ดียืนยัน
นะน้องแต่ตอนนี้ก็ออกมายอมรับผิดทุกอย่างแล้วซึ่งทางบ้านคู่กรณีเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความตนก็ยินดีรับผิดชอบทุกอย่างอยู่แล้ววอนอย่ามาลุมด่าตนอีก อะไรวะอย่ามาลุมด่าตัวเองตบปุ๊บแล้วอย่ามาลุมด่าอีเด็กผี
มันก็จะเจ็บหลายนาทีหน่อยเราเอาไว้แล้วไม่ต้องเจ็บเออ

ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่รู้หรอก ว่านางถูกแย่งผู้ชายอย่างเงี้ยเหรอ ไหนขอดูคลิปอีกทีได้ไหม ไหนขอดูอีกทีสิ แค่แย่งผู้ชายมันก็จะต้องตีกันแล้วล่ะ ใช่ไหม เออ ไม่อยากจะรู้อายุเด็กไม่เกินสิบเอ็ด สิบสอง ไม่เกินนั่นแหละ สามสิบสามอะสิบสามสิบสี่อะ ก็นั่นแหละ ถึงไหมพี่ไม่ถึงสิบสาม เนี่ย ก็แบบว่า เยอะหลายคนอีกนะ

ไม่ใช่เด็กโตนะเด็กนะ ก็ใช่ไง ฉันว่าอย่าไปดูอะไรแบบนี้
นางก็ยังพูดแบบเด็กกันมาสงสารตนบ้างหยุดด่านางบ้าง
อย่าสงสารแต่ฝ่ายที่โดนตบนี่ไงนางก็บอกอยู่
ภาษาไทยยังไม่ได้เลยดูซิเวลาเขียนคำว่าเคลียร์ยังเป็นเคลียร์ รู้
รู้อะไรหรือเปล่ารู้ไรอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อันนี้น่ารักมากเด็กมหกนะคะเด็กมหกนี่แหละค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องราวเอาเรื่องราวดีๆเรื่องราวแบบนี้เราเราสนับสนุนมาก
เลยทีเดียว แต่พี่ช่วยดึงเสื้อขึ้นนิดนึงนะฮะ อย่า ก้มมาก ทำไมอะ
ไม่ได้เป็นอะไรเลย คนก็ทานอาหารไปอิ่มๆอยู่ เดี๋ยวเขาจะเอาสารอาหารค่ำ
ฉันน่าเกลียดมากใช่ไหมฮะ พี่หนุ่มอย่าพูดอย่าพูดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวคืนนี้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
มีคนถามหนูมาว่าเดี๋ยวนี้คุณแม่ไม่ใส่สร้อยทับทิมแล้วเหรอคะ ดิฉันไม่ใส่เครื่องประดับเลยเห็นไหม เออ นี่นะนาฬิกาหยิบมานี่ก็บุญแล้วนะนี่ นางกลัวโควิด

แล้ว ต้องเข้าใจอ้าว
เด็กมหกค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆเลยทีเดียวนะคะ
คือปณิธานโดยเป็นภาพแผ่นกระดาษที่มีการเขียนข้อความ
จากศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงเป็นการเขียนด้วยลายมือที่สวยงาม
คุณลองไปดูสิลายมือสวยมากนะฮะ
คืออย่างนี้ค่ะนายพิชายุทธ์เนี่ยนะเกรดสุวรรณเนี่ย
เป็นนักเรียนมหกโรงเรียนสิงห์สมุทรจังหวัดชนบุรี
เคยได้รับรางวัลชนะเลิศคัดลายมือระดับประเทศเนี่ยนะคะ

เมื่อเดือนกรกฎาคมปี ที่แล้วนี่แหละค่ะปี สองพันห้า
ซึ่งนายพิชัยยุทธ์ระบุว่าฝึกคัดลายมือมาทั้งหมดในสี่ปี

นี่ไงก็เหมือนพิมพ์ไหมล่ะเธอตัวพิมพ์เลยอะ
เป็นภาพที่ตนโพสต์แล้วก็คัดบนกระดาษแข็งเทาขาว
แผ่นใหญ่เขียนโดยปากกาเคมี
ใช้เวลา สองถึงสาม วันจึงจะเสร็จแต่ละแผ่น
หลังจากโพสต์ก็ถูกเปิดเผย จากชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมมากมาย

ระบุว่าลายมือสวยงามมาก
อย่างกับพิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์เรียกว่าสวยบรรจงจนหาที่ติแทบไม่

ซึ่งสวยน้องคนนี้ คุณบอกเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเรามีวิชาคัดไทย
ซึ่งทุกคนคงไม่รู้จักแล้วมั้งใช่ไหมคุณก็ไม่รู้จัก

มดลำไม่ได้เรียนอันนี้หมดไปแล้วเหรอ หมดไป

เหรอเวรกรรม

ทำไมจะจำไม่ได้จำได้สิ

มันก็กี่ปีพี่หนุ่มอายุจะสี่สิบสี่สิบแล้ว

ไม่ได้ ได้รางวัลคือได้ได้เคยได้คะแนนอะไรอย่างงี้ไหม จำได้สิทำไมจะ
เคยสอบสูงสุดเกรดศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด สูงสุด อะหนึ่ง หนึ่ง เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์สมัยก่อนเปอร์เซ็นต์

รมดาเขาได้สูงสุดคือเท่าไหร่วะสี่ใช่ไหมเมื่อก่อน

พวกเธอเล่นเรียนเรียนเป็นเกรดกันแล้วเหรอ
เกตตาย ของคุณแม่หกสิบห้านะ
ไม่ของพี่ที่หนึ่งที่สองอยู่ใช่ไหม

ได้ที่หนึ่งเคยได้ที่หนึ่งเคยเรียนได้ที่หนึ่ง
จริงเหรอ นักเรียนอยู่คนเดียวใช่ไหม จริงค่ะ
เธอไม่เคยเห็นอะไรดีในตัวฉันเลยใช่ไหม
โถพูดแบบน้อยใจนะ
ใจอยู่ทุกวันเดี๋ยวร้องไห้ใส่นะ
ไป ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
กรณีของคุณตาท่านหนึ่งน่าสงสารมากอายุเก้าสิบกว่า

ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งเป็นรถกระบะสีขาว
ไปจอดขวางแกอยู่แล้วแกก็ถอยไปชนนิดเดียวสะกิดนิดเดียวนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยแกก็พยายามจะถอยอีกทีหนึ่งปรากฏว่าก็ไม่ได้
สุดท้ายแล้วคนที่ขับรถกระบะคนนี้เขาก็ลงเดินลงมา
แล้วก็ลักษณะเหมือนกับมายึดกุญแจรถคุณตา

สุดท้ายผลัก คุณตา หัวล้มลงไปหัวกระแทกพื้นอะ ไปผลักเขาใช่ไหม

นี่คือคุณตาขับรถเก่งคันนี้นะครับสีออกฟ้าๆเนี่ยนะ
ส่วนกระบะขาวเนี่ยมาจอดขวางแบบนั้นเห็นไหมฮะ

แกก็ถอยถอยยักยักยันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไปสะกิดนิดนึง
ปรากฏว่าไอ้เจ้าคนนี้ลงจากรถมานะฮะ

คุณตาน่าจะพยายามแบบไปเจรจาหรือพูดคุยอะไรด้วย

สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันดูโหดร้ายมาก
เนี่ยแกก็น่าสงสารนะฮะ
เนี่ยแล้วโดนดูดิฮะ ล้มลงไปกระแทกแบบนี้นะครับ
เลือดเนี่ยพุ่งออกจากหูปื๊ดเลยนะฮะ
จริงเหรอ ใช่ หลังจากนั้นนะครับก็
ชายคนนั้นก็ขึ้นรถแล้วก็ขับไปเลย
เลว มีแม่ค้าที่อยู่แถวนั้นผู้เห็นเหตุการณ์ก็มา
ช่วยกันประคองนะครับแล้วก็เรียกคนให้มาช่วย
แต่คันนี้ไปแล้วครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น

คุณตาเนี่ยมีลูกเป็นครูนะฮะ
ปรากฏลูกเนี่ยพอทราบเรื่องนะฮะร้องไห้
บอกไม่คิดเลยว่าชายคนนั้นจะทำแบบนี้นะครับ
คุณตาคนนี้ชื่อว่าคุณบัญชาดิษฐาพรครับ
ราชการครูบำนานส่วนชายที่ก่อเหตุนี่ก็
อย่างที่บอกไปนะฮะ ขับรถออกไปเลย ล่าสุดนะครับ
สมนึกหานตาครับภูมิกับการสพบังน้ำเปรี้ยวก็เปิดเผย
ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามาพบตำรวจตั้งแต่วันก่อเหตุแล้วนะฮะ
โดยให้การว่าทำไปเนี่ยเพราะโมโหที่ลุงเนี่ยถอยรถมาโดนรถกระบะ
แต่ชนไม่ได้แรงหรอกก็เลยยึดกุญแจรถจากลุง
แล้วลุงก็เดินมาหาเพื่อขอกุญแจคืน
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยผลักลุงล้มไปกระแทกพื้นเนี่ยนะฮะ
คนนี้นี่คือพ่อของเขา พ่อก็บอกนะครับบอกว่า ลูกชายของเขาเนี่ย ติดคุกไปก่อนแล้ว อืม
จะออกจากคุกมา นะฮะแล้วก็เนี่ยมาก่อเหตุแบบนี้เขาได้มีการตำหนิติเตียนลูกแล้วแล้วก็บอกให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย เอา
ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าลูกเนี่ยเคยพลาดพลั้งเหมือนกับไปเผากระท่อมในบ้าน ตัวเองด้วย เอ้า
เนี่ยครับ คือ ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของคุณตาก็น่าจะอาการหนักอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ล่าสุด เองก็มี ข่าวมาว่าแกก็เหมือนกับเริ่มจะมีสติละ เริ่มที่จะพูดคุยได้แล้วนะฮะไม่ได้ เลยล้มไม่ ได้ เลยนะ
แต่ว่าตัวคุณตาเองเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกเลยว่า
หัวกระแทกพื้นอย่างแรงแล้วก็มีเลือดเนี่ยออกมาจากกกหูจากหูเนี่ยนะฮะพุ่งพุ่งออกมาเลย
ดูดีกันทั้งนั้นเลยนะ เออเออ เออเออเออเดี๋ยวก่อนตัดคุณบาโกรธได้ไหมล่ะ เนี่ยฮะ ไม่ใช่คือแบบ

คือมันฟังข่าวอะไรแบบนี้แล้วมานั่งอ่านด้วยมานั่งได้ยินด้วย
แล้วมันมีความรู้สึกว่าหดหู่ อายุสิบกว่า
ดูสิก็ตีตบกันไอ้นี่ก็แก่ขนาดนี้
ก็ยังมาแบบผลักเขาตบตีโอ้ยคืออะไรอะอืม

ก็นี่แหละครับคือตำรวจเองก็ได้มีการเรียกมาพูดคุยแล้วนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัตินะฮะชายคนนี้ถูกต้องโทษจำคุกมาก่อน
ซึ่งผู้ที่ร้องทุกข์เองเนี่ยนะฮะก็เอาเรื่องนะครับก็คือ
ดาของเขาเองตอนนั้นนะครับเหมือนกับลักษณะว่าไปเผากระท่อมที่พัก
ก็บอกว่าลูกตัวเองคนนี้เนี่ยเป็นคนนิสัยใจร้อนวู้วาม
มักจะก่อเรื่องก่อเหตุแบบนี้นะครับแล้วก็ยินดีนะ
ดำเนินคดีตามกฎหมายไปส่วนการเจรจากับคู่กรณีบีดาเอง
ก็เป็นผู้เจรจานะครับโดยจะชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางคุณลุงคนนี้
หน้ามันก็ร้ายอยู่ แต่ตอนแรกเลยคนที่เห็นเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยพี่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่เห็นนะเขาบอกเลยว่า
คนนี้เรียนโรงเรียนเดียวกับเขาเป็นรุ่นน้องเขาเลยจำได้
เขาพยายามที่จะตะโกนเรียกแต่แรกแล้วแต่ว่าคนนี้ก็ไม่ฟัง
ก็ขับรถไปเขาก็เลยวิ่งมาแล้วก็พยายามมาประคองคุณตาคนเมื่อกี้เนี้ย
แล้วก็โทรไปบอกลูกคุณตา ลูกคุณตาแกเป็นครู
แกก็ถามว่ามาทำพ่อกูทำไมมาผลักพ่อกูทำไม
จริงสังคมสมัยนี้ มันไม่ควรไปทำแบบนี้หรอกจริงๆคือ สงสารแก นี่
คือแกเก้าสิบกว่าแค่เดินแกก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว
นี่เมืองพุทธนะไม่เคยใช้เลยนะศาสนาเข้ามา
ในการแบบว่าให้ตัวเองมีสตินี่ไม่เคยได้ใช้กันเลยน่าเสียดายจริง นะครับ
โอเคพักกันก่อนช่วงหน้าคุณติ๊กรับแล้วนะฮะว่าหย่ากับคุณสอนรามจริงเดี๋ยวกลับมาครับ

จริงแล้วก็มีข่าวมาพอสมควรว่าพี่หนุ่มสอนรามเนี่ยได้หย่ากับคุณติ๊กบิ๊กบาเทอร์แล้ว
ตั้งแต่ตอนนั้นมีเรื่องมีราวตั้งแต่เรื่องหน้ากงหน้ากากจำได้ไหม
ก็บอกว่าเขาก็หย่ากันแล้ว ก็ข่าวลือมันหนาหูเหลือเกินฮะ
คุณหนุ่มสอนรามแต่พี่หนุ่มเขาก็ออกพยายามออกมาแบบว่าไลฟ์ด้วยกัน

ไม่ได้หย่าเขาบอกเขาไม่ได้หย่าแต่ณวันนี้คุณติ๊กบิ๊กบาเทอร์เนี่ยก็รับว่าหย่ากับสอนรามแล้ว
เรื่องนี้กลายเป็นที่จับตามองของใครหลายคนแต่ทั้งคู่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่บ้านเดียวกันนะ
ก็มีลูกด้วยกันไลฟ์ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน
ล่าสุดคุณติ๊กบิ๊กบาเทอร์เปิดเผยว่าตอนนี้ได้หย่ากันแล้วแล้วก็หย่ากันมานานแล้วด้วย
เริ่มแรกที่แต่งงานกับพี่หนุ่มสอนรามเนี่ยไม่เคยคิดอยากจะจดทะเบียนสมรสเลย
ถึงแม้ว่าจะหย่ากันเนี่ยแต่ก็ยังรักแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ที่หย่ากันเพราะว่าเป็นการแก้เคล็ดเพราะว่ามีพระมาทัก
ว่าถ้าได้หย่ากันแล้วเนี่ยเรื่องแต่ละอย่างที่เจอเนี่ยจะเบาลง
ส่วนจะกลับไปจดทะเบียนกันอีกครั้งไหมยังไม่รู้ขอให้หมดวิกฤตใหญ่นี้ไปก่อน

ก็ตกลงไม่ได้หย่า ทำเป็นเคล็ดเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ ก็ไม่ได้หย่า
เขาหย่าแล้วแต่ว่าแต่ว่าเป็นเคล็ด ว่างั้นเขาบอกมาอย่างนั้นนะเป็นเคล็ด
คือเขาบอกไม่งั้นก็คงจะแยกย้ายกันกลับบ้านกลับช่องกันไปแล้วถ้างั้น

ดูดวงให้ไงว่าถ้าไม่อยากว่าจะแบบได้อยากจริง

พี่กำลังจะบอกว่าอะไรหมายความว่า พอหย่าไปก็ยิ่งมีเรื่องเหรอหรือไง เออพูดเลย
ไม่มันดูวิธีการใช้ชีวิตคู่มันดูขลุกขลัก
เข้าใจคำนี้ไหม เออ อืม
อันนี้ใช้ศัพท์ที่เพราะที่สุดแล้ว

เวียน่ารักมากเป็นผู้ชายมากเลยนะคุณเวียเนี่ยหล่อแบบแมนเลยทีเดียวนะคะ
ก็น่ารักโดยการที่แบบว่าเนื่องจากแบบว่าก็มีสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดใช่ไหม
ดังนั้นก็ทำให้แฟนคลับได้เห็นคุณเวียอยู่ในสื่อนะอย่างนี้เป็นประจำ
นี่ก็ออกมาพูดเป็นภาษาอีสาน ไปฟังไหม น่ารักเชียว บ่มีขา
นะครับ จังได้ มันก็ย่างมันก็แลนมาหาเฮาบ่ได้โควิดเนี่ยไม่มีขานะครับ ยังไงมันก็เดินมันก็วิ่งมาหาเราไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น
เนี่ยอยู่บ้านนะครับรดน้ำต้นไม้ตัดแต่งต้นไม้เป็นงานอดิเรกที่ทำให้เราไม่เบื่ออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เออผู้ชายนี่นะพอเวลาเขาอยู่อย่างนี้นะหลายคนมากเลยนะหนวดเคราปล่อยกันแบบว่าตรึมกันไป
เขาไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ปล่อยดูลองปล่อยดูให้มันสุดๆไปเลย ใช่ไหมก็เลยไม่โกนกันอย่างงี้ใช่ปะ เออเนาะผมเผ้าไหนๆก็จะยาวแล้วใช่ไหม
ปล่อยมันยาวฉันเห็นหลายคนเลยนะไว้หนวดไว้เข่ากันตรึมเลยนะ
ก็ร้านตัดผมไม่เปิดไงแม่ อ้าวก็หนวดเขาโกนเองได้ไม่เฉียว
บางคนเขาต้องไปร้านให้ร้านโกนให้แบบเป็นทรงหรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ตายเหรอ
ไปดูละครของคุณไก่วรายุทธ์นะครับ คือ เป็นไงไหม อลังการไหม
ก็คือเรียกว่าจบลงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับละครเรื่องดั่งดวงหฤทัยนะครับ
ละครของไก่วรายุทธ์นะฮะก็คือมีคุณติ๊กมีคุณคิมเบอรี่
กับฉากประกอบในเรื่องนะฮะรวมถึงบทต่างๆล่าสุดนะครับ
พร้อมกับแคปชั่นนะครับว่าขอบคุณทุกท่าน
นักแสดง ทีมงานทุก ฝ่าย ทั้งเมืองไทยและเมืองนอก ที่สุดตัวในรอย ปี
และขอขอบคุณแฟนละครที่ให้กำลังใจกับละครเรื่องนี้มาตลอด
ความผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นไก่ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ไก่จะทำใหม่หมดเพื่อความสมบูรณ์ของตัวเอง
อาจจะไม่สมบูรณ์ของคนที่ไม่ชอบก็ ไม่ว่ากัน
เนี่ยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
อันนี้คือคุณไก่ก็ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้

อันนี้เอามาทำใหม่แล้วเอาไปฉายไหนอะคะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ลงในสื่ออะไรก็ได้ทั้งนั้นนะ

แต่พอมันถูกดึงไปใช้ใน

เนี่ย แต่จริงๆแล้วที่ on air ในทีวี เออเออ
ไม่ได้เป็นแบบนี้ ไม่ได้เป็นอย่างนี้ในทีวีไม่ได้เป็นแบบนี้ ไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่
เลยงงว่าจะแก้ไหนอีกแก้เพื่อ
ก็อาจจะแก้อันนี้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงคือผมไม่แน่ใจ
แต่ว่าอันนี้มันคืออันที่มีคนเนี่ย
ดึงไฟล์อันนี้มาแล้วเพื่อไปลงในออนไลน์
แล้วไปลงไปลงไฟล์ผิดไปเป็นแบบนี้
อันนี้จริงๆ แล้วเป็น ต้องเป็น เรือใช่ไหมประเด็นมันก็เลยเกิด
ไม่เป็นเป็นหลุมหรือเป็นถ้ำหรือเป็นอะไรป่ะ ถ้ำอะไรอย่างงี้
มันจะเป็นแบบคล้ายว่ามีภาพเต็มไปเลยเพราะว่าเวลาเราถ่าย green screen แล้วก็เจาะอีกทีมันจะเป็นอย่างนี้
ฉันเห็นเมื่อเมื่อวานใช่ไหมวันตอนจบอะวันที่จบ
เป็นเรือ นั่งเรือใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบว่ามีคลื่นมีอะไร
อันนี้คือก็ไม่ทราบแต่ถ้าเกิดเป็นไอ้อย่างเขียวเนี้ยเขียวๆที่หลุดออกไปแบบเนี้ย

โอเคนะครับพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า

คุณไปดูผู้ชายอายุห้าสิบสี่สิคะ
ตอนนี้แกเละแล้วอะแกไปดูเขาห้าสิบสี่

เธอดูสิเนี่ยเขาเป็นนักแสดงฮ่องกงนะและเป็นทั้งนักร้องด้วย

อีกครั้งหนึ่ง ใช่ แต่ออกกำลังกายทั้งวันเนอะ

บอกว่าอยู่บ้านยังไงให้หุ่นเป๊ะนี่นะฮะออกมาโชว์หุ่นแบบนี้

นี่ด้วยรองเท้าโบเทก้าด้วยเนาะ

ขนาดมีลูกแล้วนะ ทำได้ ทุกอย่างแบบทุกวันนี้ คุณแม่มีซิกแพคไหมตอนนี้
คุณแม่ชกมวยกว่ามีซิกแพคไหม โอ้ยมีเหรอ ไม่มี ไม่ไม่ไม่แค่ แต่มดดำผอมไปเยอะ

มีแพลนนะคะจะเปิดค่ายมวยที่บ้านตัวเอง
ไม่มีที่ชกมวย ค่ายมวยไม่ไปแล้วนะ

วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ